โอ้โหตะลึงกันชุดใหญ่จัดเต็มทุกคอนเทนต์ไม่แพ้ใครเลยค่ะ
สำหรับแพนเค้กไม่เสียชื่อซุปเปอร์โมเดลโลก
ล่าสุดชีก็นำแฟชั่นผ้าไทยไปโกอินเตอร์เฉิดฉายที่มุมไบคุณผู้ชม
แต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็มเลยแล้วก็แชะภาพด้วยอินเนอร์หรูหราเลิศ
ท้าแดดท้าลมสุดแล้วก็สะดุดตากับ ผู้คนที่ นั่น คุณค่ะคือแดดก็คือเปรี้ยงปร้างค่ะแต่ถ้าเกิดหลบ
ตะลึงความสวยของสาวไทยอย่างแพนเค้ก
แล้วงานนี้นะเจ้าตัว บอกเลยว่า ก็ทำ คอนเทนต์ให้ เข้ากับชุดสวยๆปังๆไปเลยพี่ มีความอากาศกำลังสบายค่ะ อัน
ส่วนที่หลายคนชอบความปังในการเดินแบบที่ลงโซเชียลในแต่ละครั้งคุณค่ะ
พี่แพงบอกเลยว่าขอบคุณทุกโอกาสที่มีเข้ามา
ตั้งใจทำทุกงานในทุกครั้งเสมออยู่แล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ก็มีคนเชียร์ให้เปิดคอร์สเป็นนางแบบระดับโลกขนาด

นเค้กเปิดแบบเออลงโรงเรียนสอนเลยไหม
น่าจะอีกไม่นานน่าจะได้รอฟังข่าวดีกันค่ะ
เรายังได้มีโอกาสเดินหรือทำในสิ่งที่รักหรือทำงานกับพี่ๆในในสายแฟชั่นที่เราทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นสิ่งที่เรายังรู้สึกยังรู้สึกดีใจและขอบคุณ
มีน้องถามมาเยอะว่าพี่แพนอยาก ขอขอเรียนด้วยได้ไหมขอสอนอะไรอย่างนี้
ยังคิดเลยว่าเอ๊ะแพนควรจะเปิดคอร์สสอนน้องอาจจะเป็นคอร์สก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ย

ครั้งหนึ่งในชีวิตฉันเคยเดินแบบกับ

คุณแพนเค้กเป็นคนสอน

นี่เอาเวลาเหลือเยอะแหละเนาะ

เอาเป็นว่าเห็นสภาพพี่แจ๊คเห็นลีลาพี่แจ๊ค
แล้วอยากให้คุณแพนเค้กเปิดคอร์สสอน
ใช่จะได้เป็นลูกศิษย์